คุณผู้ชมคะต้องเตือนนะคะเวลาปล่อยเด็กอยู่กันเพียงลำพังค่ะ
มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดตรัง
สองพี่น้องเด็กผู้ชายนะคะอายุแปดขวบกับอายุสามขวบ
เขานั่งเล่นด้วยกันอยู่คนพี่เนี่ยเอาเหรียญห้าบาท
เหมือนกับเอามากัดเล่นอะไรแบบเนี้ยแล้วปรากฏว่ามันเข้าไปติดอยู่ในคอ
แล้วน้องก็หายใจไม่ออกจนก็ต้องไปช่วยนำส่งโรงพยาบาล
ยังดีนะคะที่อาการปลอดภัยหน่วยกู้ชีพเทศบาลโคกหล่อเข้าไปช่วยนะคะ
ที่บ้านเลขที่ยี่สิบเก้าทับเก้าหมู่สี่อำเภอเมืองจังหวัดตรังค่ะ
พอไปถึงบ้านน้องอายุแปดขวบเนี่ยค่ะนอนคว่ำหน้าอยู่แบบนี้
ที่ม้าหินอ่อนหน้าบ้าน น้ำลายไหลนะคะพูดได้นิดเดียวอะ
แล้วน้องอีกคนเด็กตัวเล็กค่ะเด็กผู้ชายอายุสามขวบ
ก็เห็นเจ้าหน้าที่มาช่วยพี่ชายก็พยายามจะเข้าไปแตะตัวนะ
ด้วยความเป็นเด็กนะคะไร้เดียงสาสุดท้าย
ส่งโรงพยาบาลตรังนะคะตอนยกน้องขึ้นเตียง
ต้องยกท่าที่นอนคว่ำอยู่แบบเมื่อกี้นะคะ
เพราะน้องนอนหงายไม่ได้พอนอนหงายปุ๊บหายใจไม่ออก
เพื่อนบ้านก็คือนางดุษฎีแก้วเล็กอายุสี่สิบ
เป็นคนที่น้องเดินไปขอความช่วยเหลือเดี๋ยวลองฟังเสียงดูหน่อยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้นะคะช่วงเช้าเด็กก็นอนดูทีวีกันอยู่ในบ้านสองคน
พี่ชายเนี่ยอายุแปดขวบถือเหรียญอยู่
ตอนนอนดูทีวีเอาเหรียญมากัดที่ปากแล้วพลาดเหรียญหลุดเข้าไปในคอ
ก็พยายามจะขอความช่วยเหลือเดินไปหานางดุษฎีเพื่อนบ้านกรีดยางอยู่ไม่ไกลจากบ้านนะคะ
บอกว่าเหรียญติดคอนางดุษฎีก็เลยรีบพาเด็กกลับไปนั่งที่ม้าหินอ่อนแล้วก็แจ้งกู้ภัย
ตำแหน่งที่ติดคาดว่าเริ่มจากคอแล้วก็ค่อยขยับขยับลงไปเรื่อยค่ะ
ครับตอนนี้แพทย์ให้กลับบ้านก่อนนะครับก็จะรอดูว่าจะขับถ่ายออกมาตามธรรมชาติหรือเปล่า
เหรียญที่อยู่ในในร่างกายเนี่ยนะฮะถ้าอีกสามวันถ้ายังไม่ออกมาก็ต้องไปหาหมออีกครั้งหนึ่ง
ว่าจะเอายังไงจะผ่าตัดออกมาหรือว่าจะอะไรยังไงนะครับ
เพราะว่าตอนนี้คาดว่าน่าจะหลุดเข้าไปในกระเพาะอาหารแล้วนะฮะเป็นเหรียญห้านะครับที่ติดคอ
น้องกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวฟังหน่อยนะฮะว่าน้องบอกว่ายังไงนะครับ
เอาเหรียญเอาไว้ที่ปาก อ๋อ
ตัวเองดูทีวีด้วยไหมตอนนั้น แล้วก็เอาเหรียญมาไว้ที่ปาก
แล้วมันลงไปยังไงครับ อยู่ๆมันเข้าไปเลยเหรอแล้วรู้สึกไงครับตอนนั้น ตกใจไหม
แล้วแล้วแล้วหายใจออกไหมครับตอนนั้น หายใจออกไหมหายใจออก แล้วรู้สึกเหมือนมีอะไรติดคออย่างเงี้ยเหรอครับ

ต่อ เดินไปหา หายาย หาใครครับ

บอกยายว่าเหรียญเหรียญห้าติดเก่า

คือน้องเขาชอบเอาเหรียญมากัดเล่นก็หลุดไปเลยนะครับต้องระวังกันไว้นะครับ